นี้อยากให้ลองฟังดูนะครับคุณผู้ชม
คือเราย้ำกันตลอดแหละค่ะว่าใช่
เรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นการป้องกันจากหนักเป็นเบา
เรื่องของอาการตายเนี่ยจะได้แบบคือไม่เสี่ยงตายพูดง่ายนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครค่ะ
ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอหนึ่งนะคะนี่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ลุยโควิดตั้งแต่ระลอกแรกมาตลอดเลยนะคะสุดท้ายพลาดท่าไปติดโควิดค่ะคุณผู้ชม
คือเขาก็ไม่ได้อยากติดนะ แต่เขาต้องรักษาคนที่ติดโควิดต้องช่วยกัน
แล้วเขาไปติดโควิดปรากฏว่าประเด็นอยู่ตรงนี้
คุณหมอหนึ่งเนี่ยที่ชาวบ้านเรียกเนี่ยฉีดซีโนแวคไปแล้วสองเข็มนะคะ
ฉีดไปแล้วสองเข็มค่ะคุณผู้ชมนี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์เลยว่า
คือถ้าฉีดแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่ตาย ใช่ไหมคะ
คือท่านเนี่ยเป็นโควิดแล้วก็รักษาตัวมาสักระยะหนึ่ง
แล้วสุดท้ายจากโลกใบนี้ไปเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คค่ะนี่ภาพนี้
ขณะเดินทางไปร่วมพิธีชาปนกิจศพของหมอหนึ่งพร้อมระบุข้อความ
ข้อความแต่ละข้อความของผู้ว่าปู
มันจะมีอะไรที่ทำให้ได้แง่คิดแล้วมีอะไรในนั้นซ่อนอยู่เสมอ
ดูนะคะฉันสกัดมาเอาเฉพาะที่เป็นประเด็นสำคัญนะคะ
ผู้ว่าปูบอกว่าขออธิษฐานให้ดวงวิญญาณหมอหนึ่ง
ไปสู่สุขติในสัมปรายภพ พวกเราที่ยังอยู่
พร้อมที่จะเป็นด่านหน้าที่บางคนเคยปรามาสว่า
เห็นแก่ตัวตรงนี้แหละค่ะทั้งที่เจ็บและตาย
อยู่ใกล้แค่เอื้อม นี่อีกหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียไปนะคะ
จากการปฏิบัติหน้าที่ค่ะทีนี้สำหรับผู้ว่าปูเนี่ย
ท่านเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นประธานกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดคือผู้ว่าทุกจังหวัดแหละ
ปรากฏว่าผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอกระทุ่มแบนติดโควิด
ก็ต้องไปสืบสวนโรคกันต่อว่าสาธารณสุขอำเภอกระทุ่มแบน
ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงติดโควิดกันหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าสาธารณสุขในห้อมล้อมในห้องประชุมนั้นติดโควิด
แปลว่าอะไรคะแปลว่ารองผู้ว่าผู้ว่าประหลัด
อำเภอในอำเภอของกระทุ่มแบนเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงค่ะ

ผู้ว่าปูท่านเคยเป็นแล้วรักษาหายแล้ว
นี่วกกลับมาเสี่ยงอีกรอบหนึ่ง

ดูสิคะว่าด่านหน้าเขาทำงานกันแบบนี้
เสียสละกันแบบนี้ค่ะ